พาคุณผู้ชมไปดูคลิปที่มีการโพสต์ในโลกโซเชียลนะคะว่าเขาถูกรถคันหนึ่งค่ะขับปาดหน้าเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาแถวๆพระรามสามลักษณะคล้ายๆกับมิจฉาชีพจนต้องไปแจ้งความดำเนินคดีค่ะ ผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ชื่อประสิทธิ์ยงเจริญวงชัยได้เปิดเผยคลิปเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมานะคะ ถูกรถเก๋งโตโยต้ายาริสสีขาวไม่ทราบทะเบียนปาดหน้าบริเวณใต้สะพาน
บนถนนพระรามสามโดยไม่ทราบสาเหตุ
ก่อนที่จะมีแท็กซี่คันหนึ่งเข้ามาขนาดข้าง
สอบถามเหตุการณ์โดยแรกเริ่มเดิมที
นายประสิทธิ์ผู้ประสบเหตุเชื่อว่า
คนขับรถเก่งยาริสและคนขับรถแท็กซี่น่าจะเป็นกลุ่มมิจฉาชีพ

ทางถนนสาธุประดิษฐ์ต่อมา
ก็ได้เปิดเผยกับทีมข่าวค่ะว่ารถแท็กซี่เนี่ยจอดอยู่ข้างทางในช่วงต้นคลิปไม่ใช่รถของเขา
ซึ่งจังหวะดังกล่าวตัวเขากำลังขับตามหลังมาจากทางด้านเจริญราษฎร์แล้วก็แซงขึ้นไปไปติดไฟแดงอยู่
ลูกสาวและภรรยาที่นั่งมาด้วยกันก็เลยแนะนำว่าให้ขับตามไปดูเหตุการณ์
นายคมศักดิ์แกล้งจอดปัสสาวะห่างจากรถลุงประสิทธิ์ไปห้าเมตรนายคมศักดิ์ก็เลยเล่าว่าเห็นรถยาริสสีขาวเนี่ยขับไปแล้ว
ก็เลยขับรถแท็กซี่สีส้มไปจอดเทียบข้างเพื่อถามว่าลุงจะไปไหนลุงประสิทธิ์ก็ตอบกลับมาว่าจะไปดาวคะนอง
นายคมศักดิ์ก็เลยบอกว่าทางนี้ไปไม่ได้ต้องไปกลับรถข้างหน้าก็เลยอาสาขับนำไปให้
แต่สุดท้ายพอไปถึงจุดกลับรถบริเวณถนนสาธุประดิษฐ์ปรากฏว่ารถของคุณลุงประสิทธิ์ก็หายไปแล้ว
เช้าวันรุ่งขึ้นเห็นคลิปถูกแชร์ออกไปก็รู้สึกเสียใจจริงแล้วตัวเองเนี่ยตั้งใจเป็นพลเมืองดี
แต่ถูกกลับมองอีกมุมหนึ่งนะคะ นายสุดเขตยงเจริญชัยลูกชายของนายประสิทธิ์ยงเจริญชัยอายุหกสิบสามปี
ส่งคนที่ติดมาด้วยกันที่บริเวณวาโก้พระรามสามแต่พอคุณพ่อเห็นว่าจุดนั้นมืด
ก็เลยขับไปหาจุดส่งบริเวณอื่นก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ขึ้นตามคลิป
พอเช้าวันรุ่งขึ้นก็ไปแจ้งความค่ะทั้งสองสถานีตำรวจเลยนะคะ
ก็คือที่สนบางโพงพางและสนวัดพระยาไกร
หลังจากอัพคลิปเมื่อคืนวันจันทร์ที่ผ่านมาช่วงบ่ายเมื่อวานนี้
เจ้าหน้าที่ตำรวจสนวัดพระยาไกรได้โทรศัพท์ไปขอนัดสอบปากคำเพิ่มเติม

เจ้าหน้าที่ตำรวจแจ้งว่าขณะนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบภาพ
กล้องวงจรปิดเพิ่มเติมค่ะและเบื้องต้นนายสุดเขต
ขอโทษรถแท็กซี่คันดังกล่าวแล้วที่เข้าใจผิด
พร้อมทั้งขอบคุณในความหวังดีที่มอบให้นะคะ